เจพีทูเดิน
เหรอ อันนี้เราพอสองเราจะ

เป็นยังไง
ต้องดู ของ

ตาม อืม
ครับ

ซ้อม ก็ดูจากรอยพับที่หูนะคะ ดูจากรอย
ครับที่หู แต่ว่าน่าจะผ่านศึกมาพอสมควรก็

แปด ครับ นะเป็นถนนแจ้งวัฒนะเนาะ เสียชีวิตยืนยันน่าจะยันยาอาสายืนยันละแต่รอรถกู้ชีพยืนยันอีกทีหนึ่งแต่อาสาถึงที่แล้วยืนยันว่าเสียชีวิต ใบหูนิด หน่อย ตบ เขตของ โอ้ยสว่างไปว่ะ
เธอก็ไม่รอบ